ความงดงามที่รอให้คุณมาพิสูจน์
หอมหวนชวนน้ำลายไหล
กับหลากหลายเมนูเด็ดมาเสิร์ฟถึงหน้าจอ
หมู่บ้านประหลาดนอนตอนเย็นตื่นตีสอง
สนุกสนานแบบครอบครัวกับบรรยากาศวันเด็กแห่งชาติ
พร้อมข่าวสนุกๆจากทุกทิศทั่วไทย
อาทิตย์นี้ สิบสี่นาฬิกา